คุณชนะและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ
ยังคงติดตามเรื่องราวข่าวสารทั่วทิศถิ่นแดนไทยได้เหมือนเดิมนะครับ

แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณผู้ชมก็ยังคงสามารถ
ส่งไลน์เข้ามาพูดคุยกับเราได้นะครับ

ใช่ค่ะส่งมาติชมพูดคุยกันได้นะคะ
แนะนำอะไรของกินอร่อยมาก็ได้
เพราะว่าวันนี้เรามีเรื่องราวสนุกมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคย
รวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ด้วยครับ
ประชาชนที่เกาะพงันนะครับที่นั่นเนี่ยเขาก็มอบต้นยางอายุ สามร้อย ปีนะครับ
นี่ครับภาพนี้เลยชาวบ้านในพื้นที่เกาะพงันหมู่
ตำบล บ้านใต้อำเภอกเกาะพงันจังหวัดสุราธานีนะครับ
เขากำลังช่วยกันครับนำผ้าไตรจีวรยาว สิบสี่ เมตรนะครับ
ไปทำพิธีบวชต้นยางนาแดงหรือว่าต้นยางขนาดใหญ่นะครับ
ที่มีขนาดรอบลำต้นเนี่ยสิบสองเมตรความสูงห้าสิบเมตรครับ
มีอายุมากกว่าสามร้อยปีพร้อมกับนิมนต์พระสงฆ์
ทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ด้วยนะครับ
ต้นยางนาแดงต้นนี้เติบโตอยู่ภายในที่ดินของนาง
คีรีวันเพ็งบูลอายุหกสิบหกปีนะครับ
จนเจริญเติบโตลำต้นสูงใหญ่สะดุดตาอย่างที่เห็นครับ
เขาบอกว่าไม่ว่าใครจะสัญจรผ่านไปมาบริเวณนี้
ก็จะพากันเก็บภาพความประทับใจเป็นประจำเลยทีเดียว
เป็นไงเห็นในภาพคือเห็นแล้วเนี่ยมันสูงเด่นเป็นสง่าจริงนะ
น้องใบตอง เรื่องนี้นะครับนางคีริวัลนั้นเล่าว่า ค่ะ
เห็นต้นยางนาแดงต้นนี้เติบโตอยู่ภายในที่ดินของเธอตั้งแต่เด็กนะครับ
จึงทำให้บรรพรุษแล้วก็ครอบครัวนั้นมีความผูกพันกับต้นยางต้นนี้เป็นอย่างมาก
และด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เธอนั้นจึงตั้งใจมอบต้นยางนาแดงให้กับทางราชการเป็นผู้ดูแล
เพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชนและถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้า
พร้อมทั้งจะส่งเสริมให้เป็นจุดถ่ายภาพสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติอีกด้วยนะครับ
ก็คือจะให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ด้วย
ใช่ก็เหมือนกับเป็นมอบให้เป็นสาธารณประโยชน์ต่อไปนะครับ
โดยต้นยางนาแดงได้เติบโตอยู่ใกล้ต้นยางนาขาวคืออีกต้นหนึ่ง
อายุเนี่ยก็ไล่เลี่ยกัน สี่ร้อย ปี ต้นหนึ่งสามร้อย อีกต้นหนึ่งประมาณ

ซึ่งก็ได้ชื่อว่าเป็นต้นยางที่ใหญ่เป็นอันดับที่สองของเอเชียอีกด้วยนะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นจุดถ่ายภาพสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ
มาท่องเที่ยวเกาะพงันก็ต้องมาเก็บภาพร่วมกับต้นยางไว้เป็นที่ระลึก
นอกจากนี้ชาวบ้านยังเชื่อกันว่าต้นยาทั้งสองต้นนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์
และถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเกาะพงันเลยก็ว่าได้ครับ
สำหรับการมอบต้นยางนาแดงในครั้งนี้
นายอวยชัยอินนาคผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานีเป็นผู้รับมอบต้นยางอย่างเป็นทางการ
พร้อมกับบอกว่าการมอบต้นยางให้กับส่วนรวมนั้นถือว่าเป็นการแสดงออกถึงการทำความดี
ถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้าและได้ประสานให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
เข้าไปรับผิดชอบดูแลพร้อมทั้งส่งเสริมให้เป็นจุดเรียนรู้ชุมชนอีกแห่งหนึ่ง
เพื่อเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าได้ไปเที่ยวชมนั่นเอง
ลำต้นใหญ่มากนะคะมีอายุ สามร้อยถึงสี่ร้อย ปีกันเลยทีเดียว
เขาบอกว่าบริเวณรอบลำต้นเนี่ยประมาณสิบห้าเมตรคือใหญ่มากจริงนะ
แล้วก็มองเห็นแต่ไกลเลยแล้วก็ถือว่าจะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ให้นักท่องเที่ยวที่แวะเวียนผ่านไปผ่านมาเนี่ยได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันด้วย
ถูกต้องใครแวะเวียนไปก็ถ่ายรูปมาอวดกันได้นะคะ
คุณผู้ชมมากันที่จังหวัดพิษณุโลกกันบ้างค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูชาวอำเภอนครไทยนะคะกับประเพณีโบราณของเขาที่เป็นการแห่เอาปักธงเนี่ยเอาธงเนี่ยขึ้นไปปักบนเขาถึงสามยอดด้วยกันนะคะประเพณีนี้จะเป็นยังไงมีที่มาที่ไปยังไงติดตามกันค่ะ
ที่เดินขึ้นไปนี่คือแห่กันขึ้นไปเอาธงไปปักไว้นะคะ ที่บริเวณเขาช้างล้วงตำบลนครไทยอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกค่ะนายสุภชัยเอี่ยมสุวรรณค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการชาวบ้านนักเรียนนักศึกษาในอำเภอนครไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะร่วมกันประ

ไทยก็จะร่วมกันถักทอผืนทงสีขาวขนาดใหญ่สามผืนด้วยกันค่ะก่อนที่จะพร้อมใจกันแห่นำขึ้นไปปักบนยอดเขานะคะซึ่งเขาเชื่อกันว่าใครที่ได้ขึ้นไปปักทั้งสามยอดเขาแล้วเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตเนี่ยร่มเย็นเป็นสุขอยู่ดีกินดีนั่นเองก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อแล้วก็เป็นประเพณีโบราณที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะครับจากที่จังหวัดพิศนุโลกเดี๋ยวผ
ไปสุโขทัยบ้านใกล้เรือนเคียงกัน อ่าที่นั่นเขาก็มีประเพณีโบราณเหมือนกันนะครับ ไปดูประเพณีชักผ้าป่าราวครับที่จังหวัด สุโขทัยนะครับสืบทอดกันมานานกว่าหนึ่งร้อยปีเลยทีเดียวครับ ใกล้ๆเลย ค่ะ อืม โอ้โฮ อะ
มาดูที่นี่กันหน่อยที่สุโขทัยนะครับคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านในอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับร่วมกันทำบุญที่วัดสว่างอารมณ์วรวิหารพระอารามหลวงนะครับ
เพื่อสืบสารประเพณีโบราณด้วยการชักผ้าป่าราวที่ชาวบ้านนั้นปฏิบัติสืบทอดกันมานานกว่าหนึ่งร้อยปีครับ
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บรรพบรุษที่ล่วงรับไปแล้วนะครับ
ซึ่งประเพณีชักผ้าป่าราวนั้นจะจัดขึ้นหลังจากวันลอยกระทงหนึ่งวันก็คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบสอง
เมื่อมาถึงที่วัดนะครับจะนำต้นผ้าป่ามาแจ้งความประสงค์กับทางวัด
จากนั้นครับทางวัดเนี่ยจะแจกเบอร์ให้แล้วก็นำไปติดที่ต้นผ้าป่าและนำไปวางนั่งเรียงตามแนวสายสิญจน์ที่ขึงเอาไว้บนศาลาการประเรียน

ผ้าห่มต่างแขวนอยู่บนสายสิน
ครับอาจจะดูแปลกตาหน่อยแต่เป็นพิธีโบราณของเขานะครับนอกจากนี้จะมีการติดหมายเลขเรียงลำดับตั้งแต่หมายเลขหนึ่งเป็นต้นไปนะครับ
จากนั้นพระสงฆ์จะมารับต้นผ้าป่าที่ญาติโยมนั้นนำมาทำบุญครับ

ซึ่งชาวบ้านเนี่ยจะเรียกต้นผ้าป่าแต่ละหมายเลขที่ได้ว่ากองครับ
ก็คือถ้าหากว่ามีชาวบ้านนำต้นผ้าป่ามาชักผ้าป่าจำนวน ห้าสิบ หมายเลข
ชาวบ้านก็จะเรียกว่ามีการชักผ้าป่าราวจำนวนห้าสิบกองนั่นเอง

นี่ก็เป็นเรื่องราวประเพณีโบราณนะคะ
ที่เรียกได้ว่ามีการสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะคะ
เยาวชนคนรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคย
แล้วก็หาดูได้ยากเหลือน้อยแล้วนะครับ
ตลอดข่าวของเราก็นำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะ

คุณผู้ชมช่วงหน้าจะพาไปติดตามสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆในประเทศไทยค่ะ
ตลอดกินทั่วไทยวันนี้นะคะ พามาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ